ส่วนบาสณัฐวุฒินะครับที่เป็น ผู้ก่อเหตุที่วิ่งออกไปจากบ้านแล้วก็ไปแทงกลุ่มวัยรุ่นที่บุกมาที่หน้าบ้านจนเสียชีวิตกับบาดเจ็บเนี่ย คือเขาถูกคุมตัว วันนั้นเขามอบตัวเขานั่งรอตำรวจอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละฮะแล้วก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับถูกฝากขังไว้ในเรือนจำวันนี้ ได้รับการประกันตัวออกมา
ด้วยนะครับ ไปช่วยแม่ของบาสนะครับในการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว เดี๋ยวไปดูนะฮะนี่ฮะเป็นช่วงที่ ได้ออกมาจากเรือนจำละเพื่อมาต่อสู้คดีภายนอก นี่แขนซ้ายยังเจ็บอยู่เลยนะฮะเพราะว่าตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ยแขนซ้ายเขาก็หักเหมือนกัน นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้ไปคุใช่ไหมได้ออกมาสักที ยด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเรายืนยันว่า

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนู่นหมอปลานู่นที่ช่วยเราเนี่ยเสเปียน่ะ เออเออเออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้น โอเค นี่ค่ะ เจ็บเออโอ้โหแล้วไม่มีเชือกห้อยเลย ทำไมแขนเจ็บอะ บาสบาสไม่มีเชือกห้อยเลยบาสที่ขนาดนี้นะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครครับผมป้องกันตัวเองครับ
บาสบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่รู้จักกับกลุ่มคนเจ็บคนตายเลย นะกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมันมีปัญหาจริงแต่มีกับคนเดียวนะเขาถูกขี่จักรยานยนต์ตัดหน้า นะแล้วก็มีการไปถงไปถามอะไรกันนั่นแหละ สุดท้ายเขากลับมาที่บ้าน แต่ว่ากค่ะ อืมลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็ตามมาเอาเรื่องที่บ้านนะนี่ฮะแล้วก็เป็นไปอย่างในคลิปซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจะฆ่าใครตาย
แต่ป้องกันตัวกังวลว่าฝั่งนั้นเนี่ย จะมาเอาคืนหรือว่าจะบุกเข้ามาในบ้าน ที่สำคัญเขาบอกตอนนี้อนาคตที่วาดฝันเอาไว้อยากจะสอบเข้าตำรวจ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะรวมถึงการใช้ชีวิต จะทำยังไงต่อเนี่ยคงต้องกลับไปคุยกับแม่กับครอบครัวอีกรอบนึง ส่วนแม่ของบาสบอกว่าดีใจมากที่ลูกชายได้ออกมาต่อสู้คดีข้างนอก
ทุกคำพูดของลูกชาย ซึ่ง เข้าใจในสิ่งที่ลูกทำไปนะฮะแม่บอกตอนนี้ที่กังวลที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็ไม่โกรธลูกค่ะ เขาขับรถมาตัดหน้าผมครับ แล้วตอนแรกผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ก็คือว่าเราเราเป็นคนที่เก็บตัวทำมาหากินไม่ได้อยากมีเรื่อง
มีอะไรผมก็เข้าบ้านไปปกติคือตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าจะ
เหมือนที่เขากล่าวอ้างไหมคะไม่ครับ
หลังจากนี้บาสวางแผนชีวิตยังไงต่อไปครับเห็นบอกว่าบาสเองก็อยากจะเรียนตำรวจด้วยอะไรด้วยอันนี้ยังไงครับลูก ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องปรึก
ษาทางคุณแม่แล้วก็พี่เขาด้วย

ที่มาช่วยเหลือ มีอะไรอยากจะบอกกับฝั่งฝั่งคู่ก
รณีไหมครับฝั่งที่เขาสูญเสีย ไม่รู้ผมไม่รู้ครับ

ได้ตั้งใจทำร้ายใครผมแค่ปกป้อง
ตัวเองอะครับ คือบาสจะกำลังจะบอกว่าถ้าวันนั้นบาสไม่ทำแบบนั้นบาสเองก็จะอาจจะเป็นฝ่ายโดนก็ได้แบบนี้ถูกไหม ครับ

ใจสิ่งที่บาสมันทำ เข้าใจค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นถ้าน้องไม่ต่อสู้
ที่เขามากันถึงหกคนขนาดนั้น คนที่เสียชีวิตอาจเป็นน้องค่ะ ถ้าเขาไม่สู้อะค่ะ เห็นมีราย
งานว่าพอน้องออกได้ประกันตัวแล้วก็มีลักษณะข่มขู่เป็นข้อความอะค่ะว่าถ้าหาก ฝั่งนี้เสียชีวิตสองคนฝั่งนี้ต้องแลกด้วยชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ กลัวค่ะ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ที่เข้ามาช่วยเหลือทางคดีเรื่องนี้กับหมอปลาเนี่ยนะฮะแล้วก็เสียเปียด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานนะครับ
โดยเฉพาะคลิปล่าสุดที่มีชาวบ้านในพื้นที่ถ่ายเอาไว้ได้ที่มีการรุมกันกลางซอยเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน
ว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาดกัน ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างสมัครใจที่จะทะเลาะวิวาทกัน
อันนี้ทนายภัยศาลบอกนะฮะ
การกระทำของน้องเนี่ยนะครับก็เป็นการกระทำที่ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ
เพราะว่าถูกเข้ามาบุกลุกถูกรบกวนนะครับ
แล้วก็ ถูกดูหมินหลายอย่างนะฮะมีการจะรุมทำร้ายมีการปกป้องนะครับ
มีหลายอย่างนะเดี๋ยวในส่วนคดีต่างเนี่ยเดี๋ยวทางทนายขออุบไว้ก่อนในทางต่อสู้นะครับ
เรามีประจักษ์พยานสำคัญอยู่ฮะตอนนี้เรามีแล้วเราเตรียม
มึงสัมภาษณ์กันแบบมึงเทพมากเลยขั้นเทพมากนะแต่พฤติกรรมอะมัน
ก็ไม่ทราบว่าสมองเขาเนี่ยลืมง่ายเหรอนะก็อยากให้คลิปมันปรากฏ
อย่าเอาน้ำลายฝั่งนั้นที่สัมภาษณ์อะเชื่อไม่ได้เพราะคลิปหลักฐานมัน
ชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวคือประเทศประเทศไทยมันมีกฎหมายคุ้ม
ไปเปิดรับบัญชีบริจาคแจ้งความด้วยนะครับ อ่าคือยืนยันนะฮะทางแม่กับบาสเขาไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคช่วยเหลืออะไรนะครับ
ก็มีเสียเปียเนี่ยเขามาช่วยเหลือเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินสดห้าแสนบาทนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เปียบอกว่าช่วยเพราะว่าเห็นว่าครอบครัวของบาสเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
ก็ยืนยันว่าไม่มีการหวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้หลังจากออกมาจากเรือนจำทางหมอปลานะครับ
ทนายภัยศาลนะครับ พาบาสไปที่สอนอเพชรเกษม
คือเพื่อจะไปถามความคืบหน้าในฝั่งของคู่กรณีของบาส ว่าตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาอะไรยังไงแล้วบ้าง
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาตั้งแต่สิบสองตุลาคมนะฮะ คือหมอปลาทนายไพศาลนะที่ไปเนี่ยบอกว่า
คือดูแล้วเนี่ยพฤติกรรมของฝั่งวัยรุ่นแก๊งเจ้าถิ่นคู่กรณีของบาสเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดประมาณหกข้อหานะ
มีบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ ข่มขู่ดูหมินร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็ซ่องโจรด้วย
ทางพันธุ์ตำรวจเอกวิสิตวัฒนภงพิทักษ์ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมนะครับ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ คือตำรวจเนี่ย
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะแล้วกำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อแจ้งข้อหากับฝั่งกลุ่มของ คู่อริหรือว่ากลุ่มแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ที่พยายามบุกจะมาเอาเรื่องหรือมาเคลียร์กับบาสที่บ้านเนี่ยนะฮะ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ชุดสืบสวนกำลังลงพื้นที่นะฮะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวได้พยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
ทางชุดสืบสวนก็จะประชุมคดีกันอีกทีนึง
คุณผู้ชมคะเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยน่าสนใจมากนะคะ
กระทั่งนักกฎหมายเองก็ยังมองต่างกัน

เราไปเห็นทางทนายอนัญชัยชัยเดชนะคะ
ได้มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคดีนี้
ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็มีการโพสต์ว่าน้องนัทธวุฒิหรือในบาส
ใจน้องได้หัวใจนักสู้เกินร้อยนับถือครับ
เมื่อถึงเวลาเราอาจเจอกันสู้อย่าถอยพี่เอาใจช่วย
ผมดูคลิปนี้นึกถึงนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายขาพิการขายขนมปังที่ซอยโชคชัยสี่ซอยหกสิบ
ที่ถูกเจ็ดโจรุมฆ่าจนตาย น้องไม่ตาย แต่เกือบตายสู้สู้
แล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่าคดีนั้นก็คือหนึ่งพฤษภาคมปีห้าเก้านะคะ
สุดท้ายคดีนี้ตำรวจอย่าลืมดำเนินคดี
กับพวกที่มาทำร้ายน้องนัทธวุฒิด้วยนะ

อาจจะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่นะคะทนายอนัญชัยชายเดชโพสต์เอาไว้แบบนี้
ทีมข่าวก็เลยถามเลย ถามทนายอนัญชัยหน่อยที่โพสต์เอาไว้แบบเนี้ย อ่า

ทนายก็บอกว่าอย่างคดีลุงสมเกียจชายพิการนะคะ
ก็มีเหตุการณ์แบบคนวัยรุ่นมาหาเรื่องมายั่วยุ

ก็เลยมองว่าลุงสมเกียจกับในบาสถูกกระทำถูกยั่วยุก่อน
ทำให้ต้องป้องกันตัวนะคะ
ต่างกันที่ในบาสไม่ตายในบาสไม่น่าจะมีเจตนา
น่าจะออกไปขู่เพื่อป้องกันเหตุในอนาคต
ส่วนคดีในบาสเนี่ยดีใจมากที่ได้ทนายภัยศาลมาเป็นทนายความให้
คดีนี้ถือเป็นงานยากของทนายต้องหาหลักฐานมาสู้
แล้วก็ตำรวจเองก็ต้องสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ครบถ้วนด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจสนเพชรเกษมควรดำเนินคดีหกวัยรุ่นด้วยนะคะ
คือทนายอนัญชัยเนี่ยบอกว่าพนักงานสอบสวนเพชรเกษมเนี่ยนะฮะต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้ง หก คน
จะหกคนหรือกี่คนก็แล้วแต่ฐานร่วมกันทะเลาะวิวาสหรือพยายามฆ่า
ซึ่งทนายอนัญชัยบอกว่าแจ้งได้ทันทีนะฮะนี่เป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับ
ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้เสียหายไปแจ้งความ แล้วหากล่าช้าไปหรือว่าไม่ทำเนี่ย
ตำรวจก็มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
มี มีดเป็นอาวุธน้องเขามีมีดเป็นอาวุธในน้องบาสเนี่ยนะครับส่วนทางฝั่งนู้นเขาก็มีอิด
ก็เห็นเห็นตามภาพนะก็มีอะไรตีป๊บป๊บป๊บป๊บป๊บตีเนี่ยก็มีอาวุธเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ความเหมือนและความแตกต่างตรงนี้ในการต่อสู้คดีมันก็ไม่ไกลจากกันก็น้องเนี่ยเขาสามารถอ้างป้องกันได้เหมือนกัน
ถ้าอ้างประกันหนึ่งน้องก็ไม่ผิดเลยแต่ถ้าอ้างบันดาลโทษะน้องก็ผิด
การที่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เข้ามาเนี่ยจะมาหาเขาเนี่ยก็ถือว่าคุณเนี่ยชวนเขาทะเลาะวิวาทแล้วนะ
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวของเขาได้เหมือนกันพอเขาป้องกันตัวเนี่ย
ไม่ใช่ว่าป้องกันในวันนี้ด้วยนะป้องกันในอนาคตด้วยออกไปเนี่ย
ต้องมาเหลียวซ้ายแลขวานี่มันไม่ใช่ไงเพราะเราคนเราอิสระไปไหนมาไหนก็ได้เพราะฉะนั้น
เมื่อน้องเขาออกมาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะออกมาขู่มากกว่า
เฮ้ยอย่าเข้ามานะอะไรพวกเนี้ยแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ชุลมุนคือ
ทุกคนลุมกันมาทำร้ายน้องเขาเนี่ยก็เหมือนในลักษณะที่ ลุมกัดกันอะ
น้องก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเขาทำเนี่ย
เราก็รู้สึกเห็นใจน้องเขาว่า น้องตัวคนเดียวแล้วเขาเนี่ย
โดนกลุ่มวัยรุ่นมีเกือบสิบคนมั้งนะแล้วเราเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอาวุธมีหรือไม่มี
เขาออกไปเนี่ยถือว่าน้องเข้าใจเด็ก ส่วนข้อหาที่ในบาส
โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เบาลงได้ไหม ใช่ครับ
ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แต่ก็ต้องไปสู้คดี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ต่อสาร เนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะคะ ครับ
อ่าท่านผู้ชมครับคือต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยแหมคนก็พูดถึงกันเยอะนะฮะ
โลกโซเชียลเองก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับอย่างผู้ใช้ ติ๊กต๊อก นี่ฮะจะมาตอบคอมเมนต์เนี่ย
คนนี้นะฮะพนุ่มคนนี้ เขาอัดคลิปติ๊กต๊อกบอกว่าบาสเนี่ย ดูแล้วเหมือนกับ
ตอนนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนหมาจนตรอก เพราะหากบาสออกไปตัวเปล่า
ยังไงต้องถูกรุมกระทืบแน่นอนอีกฝ่ายเนี่ยยกพวกมารออยู่ตั้งหกคน
แล้วเขายังมองว่าการที่บาสวิ่งออกไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าบาสเองเนี่ย
ก็พร้อมพร้อมจะตายเหมือนกันนะคืออาจจะเอามีดออกไปแต่
หากอีกฝ่ายมีปืนนี่ก็ยุ่งเหมือนกัน ความคิดมันคนละแบบแต่สำหรับความคิดผม
ที่มันออกไปสู้น่ะมึงรู้หรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติว่าพวกมึงมีปืนอะ
ยังไงมันก็ยอมแลกที่จะต้องตายเพราะถ้าเกิดมันวิ่งออกไปงั้น
มันยอมตายแล้วถ้ามึงมีอาวุธมันมึงยิงสวนมันแน่นอน
คนพวกนี้คือถ้าเกิดไม่จนตอกจริงๆจะไม่สู้ เออ แต่เนี่ยคือเขาเรียกว่าหมาจนตอก
ก็คือถูกพูดถึงกันเยอะมากจริงจริงคือ
เรื่องรูปคดีเนี่ยก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าเรื่องแง่คิดอะไรต่างเนี่ย
ความจริงแล้วกลุ่มวัยรุ่นขาโจทั้งหลายอาจจะต้องฟังแล้วก็คิดกันให้ดีนะครับ
อย่างนายอัครินปูรีหรือว่าหลังพระนครเป็นอดีตผู้ต้องขังนะฮะทุกผู้ชมครับอ่า
เขาตอนนี้มาเป็นช่างซ่อมกีต้าแล้วฝีมือดีด้วยนะอัดคลิป
ติ๊กต๊อกเหมือนกัน บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับวัยรุ่นที่ชอบแสดงออกลักษณะโชว์ความเก๋า
ค่ะ สุดท้ายเนี่ยนี่แหละมันก็จะเป็นความสูญเสียแทน อาจจะรู้สึก ก็หวังว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย
เมื่อเติบโตขึ้น มีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้น
เหตุการณ์นี้มันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ สอนและเตือนใจเขา
และน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สามารถทำให้วัยรุ่นกลุ่มต่างๆเนี่ย
ได้มองเห็นและเป็นอุทาหรณ์บ้างนะครับ
ผมว่าการทะเลาะวิวาทการใช้ความรุนแรงมีแต่สูญเสียและก็สูญเสียนะครับ
อยากจะบอกว่าการทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง
การเป็นนักเลงในทางที่ดี มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนมากมายยอมรับได้มาก
การทะเลาะวิวาทการการรุมทำร้ายการการโชว์เก่าโชว์เก่งผมว่ายุคสมัยนี้มันน่าจะหมดไปได้แล้วนะฮะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคิดเห็นของคนในวงการบันเทิงที่มีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้นะคะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลีศรีจุมพลเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยค่ะ โอ๊ยไปรุมเขา ยังว่าจะไปเคลียร์เนาะ ครับ
นี่นะคะซึ่งหลายคนก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
อย่างคุณเปิ้ลไอรินค่ะเธอบอกว่าเธอติดตามข่าวนี้ผ่านไทยรัฐทีวีตลอดนะคะ
ส่วนตัวขอพูดในฐานะที่เคยเรียนไทย วิจิตศิลป์ เห็นการ ยกพวก ตีกัน อยู่บ่อย ครั้ง ผู้หญิงแล้วเป็นแฟนเขามา ตบหัวเขาว่าตบหัวไปบ้านเขา
ประเด็นนี้เธอขอไม่เข้าข้างใครเธอบอกว่าเธอมองสองส่วนแบบนี้
หนึ่งเรื่องการขี่รถสวนเลนที่มันกลายเป็นต้นเหตุ

สังคมไทยควรมีบทลงโทษรุนแรงกว่านี้จะได้ไม่เกิดขึ้นซ้ำครับ
สองเรื่องของการทะเลาวิวาส มันอาจจะมีที่มาหลายอย่างเป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
หรือไม่ทำให้คนที่มีนิสัยพฤติกรรมที่ชอบมาทะเลาะวิวาสนะคะ
แต่สังคมก็ควรมีบทสรุปเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องนี้
ไม่ใช่ต้องให้ใครมาตายฟรีกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คิดว่าถามถูกคนแล้วค่ะ เพราะว่าเปิ้ลเนี่ยเรียนไทยวิจิตรศิลป์มา
แล้วเปิ้ลก็เห็นเด็กที่ตีกันเนี่ยคือเห็นแบบเป็นเกินสิบครั้งในชีวิตอีกการขับรถสวนเลนเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุนะคะ
อันดับแรกอย่างที่บอกเนี่ยเกิดจากการคบเพื่อนไม่ดี
วัยรุ่นที่ก่อเหตุกระทำการรุนแรงเนี่ย
สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความรุนแรงในครอบครัว
การที่เรา อยากจะเอาคืนใครสักคนโดยทำร้ายร่างกายอะ
สุดท้ายเพื่อนเราก็ตาย
มันน่าจะมีอะไรที่ได้อุทาหรณ์จากเรื่องนี้ค่ะ
ไม่น่าจะต้องมีการตายฟรีอะค่ะ
คือตอนนี้หลายคนมีการตั้งคำถาม
อย่างเช่นถ้าเราเป็นบาสเราจะออกไปไหม

หรือเราจะทำยังไงเราจะแจ้งตำรวจ
หรือเราจะออกไปเคลียร์ดีหรือเราก็ทำแบบนี้นี่แหละ

อีกหลายคนก็บอกว่าถ้าจะถามคำถามตรงนี้เนี่ย
มันก็ต้องถามไปยังฝั่งของพวกบายอะ
ที่เจอบาสตั้งแต่แรกอะต้องถามไปยังพวกรุ่นพี่หรือเพื่อนของเขา
ถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือว่าบายโทรมาบอก
พี่ผมมีปัญหาผมอยากเคลียร์อย่างนี้
ควรจะห้าม หรือว่าควรจะพากันไปบุกอย่างนี้

โดยเฉพาะคนที่เป็นรุ่นพี่ที่สุดในกลุ่มใช่ไหม

อย่าไปเลยใจเย็นช่างมันเถอะ

แต่กลายเป็นชวนพักชวนพวกชวนกันมาก่อเหตุอย่างนี้

ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยฮะ

เธอบอกแม่จนถึงตอนนี้เธอยังรู้สึกผิดอยู่เลย

แต่ความจริงผมว่าตอนนั้นก็ไม่มีใครทราบหรอกว่า
กลุ่มพวกนี้เขาจะมาทำอะไรหรือจะไปไหนอะไรยังไงกัน
นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์นะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
ยืนคุยกับผู้หญิงท่านนี้นะครับที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่

เธอบอกว่าเย็นสิบสองตุลาคมวันเกิดเหตุ
อยู่ในบ้านอยู่อยู่เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์
เข้ามามาในซอยซอยสุขสรรค์หกฮะอ่า
ซึ่งเป็นซอยบ้านของบาสนี่แหละ
แล้วเขาจำได้เธอบอกต้นคนที่เสียชีวิต
หนึ่งในสองเนี่ยแล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีคนนึงสวมเสื้อเหมือนกับเป็นพนักงานขนส่งบริษัทเอกชน
เป็นคนที่เป็นตัวละครใหม่ที่เราเพิ่งให้ท่านดู
ฮะที่ว่าไปหยิบพวกถุงพลาสติกอะไรเนี่ยนะฮะ
พวกนี้มาถามเธอว่าบ้านบาสหลังไหน
เธอก็ถามไปว่าเอามีอะไรเหรอ
ซึ่งต้นกับตัวละครใหม่เนี่ย
แล้วก็กลุ่มพวกก่อเหตุที่ขี่จักรยานยนต์เข้ามา
เธอบอกว่าบอกว่าเขาบอกกับเธอว่าเป็นเพื่อนบาสครับ
เธอก็เลยชี้ไปว่าอ๋อบาสเขาอยู่บ้านหลังนี้
จากนั้นทั้งหมดที่ว่าเหมือนกับขี่รถจะเลยมาแล้ว
ก็เลยขี่รถย้อนกลับแล้วก็มาที่บ้านบาส
บอกว่าวันเกิดเหตุมีจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในซอยนะ

แต่ว่าซอยนี้ เธอเห็นเจ็ดคันนั่งซ้อนท้ายกันสองคน
มีคันเดียวที่นั่งมาคนเดียวก็คือคันของในนิดนะที่นั่งมาคนเดียว
ที่ว่าเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มแล้วก็มีช่วงหนึ่งไปก้มกราบอะไรนั่นน่ะนะ
ท่าทางแต่ละคนเธอบอกทีแรกที่เห็นเนี่ย
ก็ไม่ได้คิดว่าเออจะมาหาลงหาเรื่องนะ
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนมาหาเพื่อนชื่อบาสนะครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เห็นบางคนก็ถือผ้าอ้อมเด็กมีน้ำอัดลมมีของกินมีขนม
ก็เลยคิดว่าเออ เขามาหากันบ้างมีข้าวของอะไรมาแบบมันดูแล้วมันไม่น่าเหมือนจะจะมาตีกันอะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเธอแบบมันมันเหมือนรู้สึกผิดไปเลยอะ
พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นถ้าเธอไม่ชี้วันนั้นว่าอ๋อบ้านบาสหลังนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่เกิดเหตุหรือเปล่า อืม
หนูคือหนูไม่รู้จริงๆว่านึกว่าเป็นเพื่อนจริงอะไรหนูคือ ก็สตันไปแป๊บนึงว่า รู้สึกกลัวว่าเขาจะเป็นอันตราย
รู้แล้วว่ายังไงเขามาแบบนี้คือแน่นอนอยู่แล้ว

ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทั้งคนตายแล้วก็บาสด้วย

ด้านข้างอาคารพาณิชย์คูหาแรกที่อยู่ติดกับบ้านในบาส
มันจะมีช่องว่างระหว่างคูหาและด้านหลัง
ผนังหลังบ้านไม่ได้ชิดติดกันนะคะ
ความสูงของบ้านชั้นแรกสูงสามเมตรแล้วก็มีหลังคาแบบเมทัลชีส
แต่ก็ไม่มีร่องรอยที่บุบหรือว่าพังเสียหายอะไร
แต่ถ้ามีการปีนขึ้นด้านข้างตัวบ้าน
สามารถเดินไปที่หน้าต่างหลังบ้านของบ้านในบาสได้แบบสบายเลยนะคะ
ทีมข่าวก็คุยกับรุ่นพี่ของในบาส
ขอใช้เป็นนามสมมุติ เรียกว่าในเคน ครับ
ในเคนบอกว่าในบาสเป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีมาก
ก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันมานาน
ส่วนชนวนที่เกิดเหตุ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ไม่ใช่การก่อเหตุเพราะการขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ากันเฉียวชนกันโดยบังเอิญ
แต่เป็นการบาดหมางและทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกันมานานแล้ว

คือเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
กลุ่มของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาจำหน้าได้ว่าเป็นคู่อริบาดหมาง
และมีปัญหากับในบาสมาก่อนนะคะ อืม
เคยยกพวกมาที่หน้าบ้านในบาสมาก่อนด้วยมาเรียกให้ออกมาเคลียร์ปัญหากัน
แต่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องครั้งนี้
มันเคยเคลียร์จบ มันเคลียร์จบกันทุกรอบ ครับ
และหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุเป็นคนรู้จักกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงกันข้ามของบ้านในบาสด้วย
เพราะว่าในวันเกิดเหตุมันเป็นช่วงชุลมุน
ไม่ทันสังเกตหรอกว่าใครปีนขึ้นไปทางหลังบ้านของในบาสหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่ามันเคยมีเรื่องกันมาก่อนอืม

คือระหว่างสองฝั่งเนี่ยผมเห็นทะเลาะกันคือสองสามรอบแล้วแหละ

กลุ่มคนก่อเหตุทั้งหกคนเจ็ดคนแปดคนนี้ใช่ไหม ใช่

หน้าบ้านคือก่อนหน้านี้มีอยู่ประมาณสองรอบแล้ว โอ้ไม่นานมีไม่ถึงเดือน ประมาณเดือนไหนเดือนไหนสองรอบ
ไม่ถึงเดือนแต่เหตุการณ์ที่เขาลงในทีวี
ผมก็ไม่รู้นะว่าปาดหน้ากันจริงหรือไม่ปาดหน้ากัน

มันอาจจะเป็นแบบเจาะจงที่จะปาดกันหรือเปล่า
เพราะมีแผลกันมาก่อนหน้านี้แล้ว

เหมือนไม่รู้ครับเขามีปัญหากันบ้านฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจนะ บ้านฝั่งตรงข้าม
โอ้โหต้องพาบาสเข้าไปอยู่ด้วยเพราะว่า
กลุ่มคู่กรณีถึงขั้นโพสต์เหมือนกับ
ถ้าฝั่งเขาตายมันอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีตายอะไรประมาณอย่างนี้
รงจะไม่ปลอดภัยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดเราสอบถามไปยังญาติของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น
ที่อยู่ในกลุ่มที่ไปที่บ้านของบาสเนี่ย

หลังจากนี้ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแล้ว ค่ะ
เพราะสิ่งอะไรที่ฝั่งนี้พูดไปเนี่ยมีแต่กระแสโจมตีกลับมา
อยากจะขออยู่เฉยหลังจากนี้
นี่ที่หมอปลาเขาบอกเอาไว้ใช่ไหมว่ามีคนโพสต์เนี่ย
ค่ะ นะอันนี้ตรงนี้นะฮะ บอกทางครอบครัวให้หมอปลา ประกัน
เพราะอยากให้เนี่ยลูกคุณโดนกระทืบโอเครักลูกอะไรประมาณอย่างนี้
หมอปลาก็เลยบอกว่ามันมีการลักษณะโพสต์ข่มขู่กลับมาทางฝั่งของบาส
ส่วนที่บาสได้ประกันตัวนะครับทางฝั่งญาติของ กลุ่มคู่กรณีของบาสเนี่ย
บอกว่าก็ไม่ขอแสดงความเห็นเหมือนกันขอให้เป็นไปตามกฎหมายในการตัดสินก็แล้วกัน
แล้วก็ไม่ขอพูดอะไรด้วยบอกฝั่งนี้เนี่ยถ้าพูดไปช่วงนี้เนี่ยมีแต่กระแสโจมตีกลับมาเพราะฉะนั้นขออยู่เฉยดีกว่า